มาเมาต่อกันที่ความหล่อของณเดชน

คือหลายคนรู้อยู่แล้วว่าพี่แบร์
หันซ้ายหันขวาแต่งตัวหล่อแบบก็หล่อ

แต่บอกเลยว่าความหล่อเป็นเหตุสังเกตได้
พี่แบร์นี่นะเขาออกมาเปิดใจในรายการของนิกกี้
บอกว่าพี่มีพระเอกคนนึงที่ยาย่าชมไม่ขาดปากเลย

อุ้ยใคร beyond กว่าณเดชน์พระเอกคนนั้นก็คือมาริโอเมาเลอร์ คุณผู้ชม คือน้องย่าเนี่ยเขาก็ชอบแบบว่า เขาเคยเล่นละครด้วย

แล้วก็บอกว่าณเดชน์เขาก็แซวว่าอุ้ยน้องย่าเนี่ยชมจนแบบว่าโอ้ยเอาล่ะ

แต่พอน้องย่าชมบ่อยใจวิวเหมือนกัน
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเจอมาริโอถามถึงประเด็นนี้สักหน่อยนะ

แล้วพอทราบว่าพี่ณเดชน์เนี่ยแอบทดเอาไว้ในใจทดชื่อโอ้ไว้แล้วนะ
เจ้าตัวบอกว่าถ้ามีโอกาสได้เจอณเดชน์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะขอรีบขอโทษ
ขอโทษที่อะไรความหล่อเป็นเหตุ
เดี๋ยวไปฟังโอ้หน่อยค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมหาโอกาสไปขอโทษณเดชน์เองครับผม
พี่แบร์ก็เป็นนักแสดงที่แบบตั้งใจมากครับ
แล้วก็เห็นความเขาเก่งรอบด้าน

ได้หมดทุกอย่างใช่

ฮัลโหล แฟนคลับ แฟนคลับอินเตอร์ครับ ใช่

Hello Hello Hello ใครอะเออสัมภาษณ์อยู่ service แฟนๆแฟนๆอยู่บนสะพานลอยกันเพียบเลย
เอาใจเอฟซีแบบนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่มาริโอ
แล้วคือจากเรื่องน่ารักเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงมาเป็นเรื่องชวนขนลุกกันหน่อยคุณผู้ชม
ล่าสุดนี้นะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สามใช่ไหมมาริโอก็เป็นหนึ่งในนั้นมีโอกาสได้ไปถึงบ้านขุนพันธ์บ้านจริงๆนะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและตัวมาริโอเองเนี่ยนะไปเจอกับลูกชายของขุนพันธ์ด้วยรับของขลังมาเห็นบอกว่าเป็นกำไลที่ทำมาจากไม้เท้าของท่านขุนพันธ์เขา
โดยทายาทของขุนพันธ์เป็นผู้มอบให้แล้วก็มีการท่องคาถาปลุกเสกให้มาริโอด้วย
โอ้บอกว่าตอนที่สวมใส่แล้วตอนที่พี่เขาท่องคาถา
มันมีความรู้สึกแปลกบางอย่างเกิดขึ้นคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปฟังโอ้เล่าความรู้สึกวันนั้นกันหน่อยค่ะ
ขนลุกตั้งแต่แบบเข้าไปในบ้านท่านขุนแล้วครับเพราะว่ามีทั้งดาบดาบจากพญาพิชัย
แล้วก็มีด แล้วก็ปืนของท่านอะไรอย่างเงี้ยได้จับของจริงของท่านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขนลุกครับผมก็ไปบอกท่านว่าแบบขุนพันสามกำลังจะเข้าแล้วนะครับท่าน
อะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คนดูอยากให้คนมาสนับสนุนหนังไทยเยอะก็อยากให้อยากให้ท่านแบบช่วยสนับสนุนเรา
ต้องปังแน่นะเดินทางมาถึงภาคสามแล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นที่ภาพยนตร์ขุนพันธ์โดนลดจำนวนโรงฉาย
ในฐานะนักแสดงมาริโอขอส่งกำลังใจกับผู้กำกับพี่โขมก้องเกียรติ
เพราะว่าทราบว่าพี่โขมเนี่ยตั้งใจมากรวมไปถึงนักแสดงทุกคน

ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับหนังไทยไปอุดหนุนกันได้คุณผู้ชม
ขุนพัน สามเข้าโรงแล้วนะ คะ ผม วางมือจาก ส่วนกลาง ตั้งนาน
เห็นคอหนังเขารีวิวนะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทย คุณภาพที่ควรจะไปดูกัน นะ อืม ใช่ ใช่